คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะก่อนจะเล่าข่าว

ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉัน

พอแล้วเพราะว่าจะพาไปดูนะคะเทรนด์ใหม่ค่ะ
ผ้าเช็ดหน้าผืนเดียว

หยิบพัชนะขึ้นมานะคะคาดอกไปเที่ยวทะเล

ใหม่ดาวิกาค่ะพาไปปังปุริเยกันริมทะเลกันเลยนะคะ
ชิลริมทะเลสวยเก๋เท่ระเบิดค่ะ

ผิวขาวนวลผ่องพร้อมเอวกลิวปิวลมของสาวใหม่
คุณผู้ชมเข้ากันเข้ากันกับเทรน
ผ้าเช็ดหน้าก่ออกสุดไปเลยล่ะค่ะ
ตามมาติดค่ะนัมเบอร์ทูได้แก่

น้องนิชาค่ะนัทนิชาหวานใจพี่โตโน่ค่ะ
คราวนี้นะคะเตรียมไม้เรียวหวดได้เลยค่ะ

ใช่เพราะว่านิชาเนี่ยพักหลังโชว์หนักมากนะคะ
โชว์จริงโชว์จังนะคะพร้อมประกาศให้พี่โตโนรู้ว่า

โตโน่จะวนไปขอนแก่นนิดนึง
ปิดท้ายคนนี้ค่ะนางเอกตาคมผมยาวปรางกัณรัน
คว้าผ้าเช็ดหน้าสีฟ้าสดใสมาใส่คาดอกอวดเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะ
ดิฉันรู้หรอกนะคะว่าเธอรีวิวของแต่ว่ามองซ้ายมองขวาปรางก็สวยสะกดใจค่ะ
ยิ้มหวานจัดใจขนาดนี้รู้แล้วว่าทำไมหวานใจโต้งโทพีเขาถึงได้

ฮิปพอปฮิปพอปฉันห่วงเหลือเกิน
ไปสุพรรณซะงั้นอีกนะคะเอาเป็นว่าก็สวยนี่แหละคุณผู้ชมเป็นเทรนด์ใหม่จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐตอนเย็นเจอกันพัชนาคนละผืน